เราอยากเห็นพี่น้องชาวไทยยิ้มได้และมีแรงใจสู้ต่อไป
บาวแดงเลยแจกต่ออีกร้อยคัน แจกล้านทุกเดือน
รอบที่แล้วใครพลาดไปรอบนี้อย่าพลาดส่งฝาเลย
ไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน เย้ เห็นพวกเรากับกองฝามมหึมาขนาดนี้และแน่นอนตอนนี้คุณอยู่กับกิจกรรมเบาแดง ช่วย คนไทยสร้างอาชีพ ปี สอง เบาแดง ช่วยคนไทยสร้าง อาชีพ ปี สอง

คุณผู้ชมไม่ทันได้สนใจผมพูดแล้ว

ก็คือคุณผู้ชมเนี่ยนะครับก็
จะได้ลุ้นเป็นผู้โชคดีแอนี่ก็ประชด

ลุ้นรางวัลลุ้นมอเตอร์ไซค์และลุ้นทองด้วยถูกต้องไหม

อันนี้มันดีดีพอสิบบาทปุ๊บได้ลุ้นทั้ง
มอเตอร์ไซค์ได้ลุ้นทองคุ้มมากๆ ใช่ค่ะส่วนกติกาเป็นยังไงไปดูกันเลย
การลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคุณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

นาที ไม่ยากเลยไม่ยากเลยแค่เขียนบีบ
ส่งก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลจากเบาแดงแล้วค่ะ

ผมเองมีเรื่องสงสัยนานแล้ว

นักร้องคนไหนมาก่อนฝน

มามาพร้อมพี่ฝนธนสุนทรได้ไหม

นักร้องที่มาก่อนฝนก็คือ

คำถามอื่นใช่ไหมมีอันอื่นที่ยากกว่านี้ไหม
น่ารู้หรอกดาราดารา
ดาราคนไหนชอบขโมยนักผักเนี่ย

ไป เก่งเก่งนักเล่นคนเดียว เร็วจัง กลับมา ถามเราอีกเดี๋ยว

ก็เล่นอย่างเงี้ย ทำไม อ้าวงั้นดิฉันถามบ้าง พิธีกรตลอดข่าวคนไหนที่ชอบมาช้า เออ

ฮะ คุณเหรอ อันนี้ฉันเองค่ะ

ไม่ใช่ เอาเฉลย อามช้านะ

ก็มีบ้างครับถ้าคืนไหนไปจวดมานิดหน่อยมันก็จะมาช้าบ้าง

วันนี้ผู้โชคดีที่ส่งฝาคาราบาลแดงและคันโซคูณสองมา

ชายรู้จักหญิงรู้จัก

ใครจะไปรู้ไม่ใช่อับ ดุล เอาอยากรู้ทำยังไงงั้นไปลุ้นกันเลย เออ นั่นน่ะสิ
อยากรู้ทำยังไงงั้นไปรุ้นกันเลย
ใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปซอยเลย
ย

เลย ฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซสองจากทั่วประเทศเลยนะคะ ใครจะเป็นผู้โชคดีมาจากจังหวัดไหนทำอาชีพอะไร ได้แล้ว
ผู้โชคดีได้แก่
คุณนิกรแหลมฉลาดจากจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่ไงคะจับจริงแจกจริงและผู้โชคดีเนี่ยบอกเลยว่ามีอยู่ทั่วภูมิภาคในประเทศไทย

คาราบาลแดงและเครื่องดื่มคันโซคูณสองมานะครับ

อย่าเพิ่งท้อคุณยังมีโอกาสนะครับ
ถูกต้องส่งมาเรื่อยๆเพราะเราแจกแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ
แจกมอไซค์เพิ่มอีกร้อยคัน
รางวัลใหญ่ก็คือทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท

ส่งมาได้เยอะยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
ใช่แล้วค่ะ แล้วพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันต่อนะคะว่า
ใครจะเป็นผู้โชคดีส่วนตอนนี้นะตอนนี้เลยนะ
กลับไปสนุกกันต่อในตลอดข่าว เย้
จะเชื่อ ผู้โชคดี คนที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กลายเป็นคนที่มาจาก ค่ะ ค่ะ ค่ะ ร้อยเอ็ดค่ะ
แต่คนโชคดีอยู่จังหวัดไหนก็ได้
แต่ต้องส่งฝาคาราบาลแดงและคันโซคูณสองมาร่วมกิจกรรมกันค่ะ
ส่งมาได้ยาวถึงสิ้นปีเลยนะคุณผู้ชม